แอนด์ บี วุ้นแฟนซี by บ้านสลัด ผู้ที่เนรมิตวุ้นหน้าตาธรรมดาธรรมดา

กินได้ กลับเข้าสู่ช่วงแม่บ้านพารวยกันนะคะ
และช่วงนี้นะคะก็ยังคงอยู่กับ

ขอสวัสดีคุณเบียร์ค่ะ สวัสดีค่ะ

ราคาที่แบบว่ามูลค่าต่อปีเนี่ย

ประมาณล้านสี่ล้านห้าล้านหก
ล้านสี่ล้านห้าล้านหกแต่ว่าคุณเบียร์ได้เท่าไหร่นะ

สี่ร้อยเดี๋ยวก่อนแต่งเรื่องแล้ว
เพราะว่านี่แหละเป็นตัวการสำคัญเห็นบอกว่าทำธุรกิจเขาเนี่ยเกิดดราม่านะ
เหรอมีดราม่าเกิดขึ้นอภิชอบเรื่องดราม่าเล่ามา
เคยดราม่าด้วยใช่ไหมคืออะไรเล่า ยังไงคะ
คือตอนที่เริ่มขายวุ้นตอนแรกก็คือจะไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่
เพราะว่า เป็นเจ้าแรกใหม่ของมันแปลกอย่างนี้เขายังไม่ค่อยติดตลาด
ค่ะปึ๊บแล้วยังไงคะ

โอเคบอกกวนหน้ากันเอง กวนหน้าตัวเองแทน

ขายวันหนึ่งเนี่ยได้ร้อยสองร้อย

มันก็เลยมานั่งกอดคอกันเฮ้ยกบเว้ย
ร้องอยู่คนเดียวค่ะดราม่าอยู่คนเดียวพี่กบเป็นคนปอบ

เราเป็นคนปลอบเขา

ท้อใจยังไงคะในใจมันบอกว่าไงเฮ้ยไม่รุ่งแน่
เหมือนเราไปนั่งขายแล้วมันขายไม่ได้เราก็

ที่ในซอยแถวบ้านนะคะ ใช่ใช่ อ๋อขายอยู่ในซอย
มันเป็นของแปลกอะคนมาเดินแล้วอะไรอะอุ้ยตายสีเยอะ
ไม่รู้ว่ามันอันตรายไหม เออเขาไม่คิด ว่ากินได้เขาคิดว่าขอตั้ง โชว์หรือเปล่า ไม่เขานึกว่ากินได้ หรออะไรเงี้ย เพราะมัน สวย ไง บางทีคนก็บอกว่ามัน สวยเกินไป สวยเกินไป สวยเกินไป อ้าวแล้ว อะไรที่ทำให้วันหนึ่งมันเกิดขายได้ขายดีขึ้นมาคะจุดเปลี่ยนมันคืออะไร อ๋ออืมคือ
มีคนลองชิมพอลองชิมแล้วปากต่อปาก
เขาก็ติดใจ ติดใจด้วยในรสชาติแล้วก็ในรูปแบบ
พิษว่า สวยด้วยอร่อยด้วย แม่ก็ว่าเกินไป นี่ก็ดีเกิน ปากต่อปากขนาดนี้เนี่ยนะเราต้องอยากจะทำแล้วล่ะเออ
ถ้างั้นอยากจะให้คุณเบียร์ช่วยทำสาธิต

ลายปลาคาร์ฟเนอะไอ้ตัวปลาคาร์ฟเนี่ยมันยากแค่ไหน

เราผสมทีเดียวไม่ได้เพราะจะได้มันจะไม่ได้ทำอย่างอื่น
ถ้าเราอยากใช้จุดเล็กบนตัวปลาคาร์ฟเนี่ยเราต้องตักมานิดเดียวค่ะ

ปลาคาร์ฟก็จะสีแดง

แล้วแต่คนชอบแต่เบียร์ชอบสีส้ม

แต่เบียร์เหมือนกันพี่ใจโอเคเลย
อันนี้ก็คือสีผสมอาหารใส่ลงไปแค่หยดเดียวเองเนาะ

แล้วเราใช้กะทิแค่นั้นเหรอคะ?

จะทำเป็นจุดนิดเดียวบนตัวปลา

รวยภายใน เอารวยแบบรวยเฮงรวยรวยมากอะ มากอีก ใส่ลงไปก่อน

นิดหน่อยค่ะ อ๋อนี่เป็นอย่างนี้นี่ อ๋อลายเขา นี่คือลายเขา
เคเดี๋ยวเบี้ยขออีกสีหนึ่ง แม่ดูดิเนี่ยเขาก็ต้องแบบแต้ม
เลยอะใช่ค่ะนิดเดียวนี่ก็จะเป็นสีดำนิดเดียวค่ะ

ลองผิดลองถูกกันมาสองคนเนาะ

ได้วันละสองร้อยบาทตอนนั้นเกือบท้อละเกือบไม่มีวันนี้ละ

วุ้นที่เหลือเอาไปทำอะไรคะให้แจกเด็กแถว

อ๋อนี่นี่ที่อ้วนนี่คือกินวุ้นใช่ไหมเนี่ยคุณเบียร์

ก็ต้องอย่างที่คุณกบว่าตั้งแต่เบรกที่แล้วนะว่าก็ต้องศึกษาลาย
รายละเอียดของปลาว่าเขามีลายประมาณไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เริ่มต้นมันแค่นี้เองที่ทำพื้นสีไว้

เราก็คิดว่าทำเป็นวุ้นเสร็จแล้วมาระบายสี

ตักกะทิลาดเลยค่ะทีนี้ก็จะเป็นตัวปลา

เรามีเนื้อมีน้ำมะพร้าวในนี้ค่ะ

เราจะไม่ใส่กลิ่นปรุงแต่งอะไรเลย
เอาเป็นแบบธรรมชาติเลยเนาะ
แล้วสูตรแล้วสูตรอันนี้นี่คิดเองด้วยป่ะคะหรือได้จากใครมา

ไปได้น้ำมะพร้าวมาจากที่สวนไหนคะทางจังหวัดอะไรคะ

นี่ไม่ต้องไปที่ตลาด

วุ้นคุณเนี่ยอยู่ได้นานกี่วันถ้าแช่ไว้ในตู้

เดียวเอาไปแช่แป๊บเดียวมันจะแข็งเลย
ถ้าเราต้องการความรวดเร็วก็เข้าช่องฟิตเลยฟิตเลย

นี่ความคิดนี่มันต้องยากมากค่ะ

อันนี้ยังไม่ได้ทำตานะคะจริงต้องทำตา

เดานะตาใช้งาใช่ไหม

จะเป็นปลาฮาโลวีนเลย ก็จะร้อง โอ้โห
แม่คะ ใจเย็นนะคะเดี๋ยวได้ทานค่ะคุณ
เดิมใจตรงกัน ถ้วยเดิมค่ะถ้วยเดิมไม่เป็นไร
แม้ขนาดว่าวุ้นแข็งตัวแล้วก็จะซึม
เพราะฉะนั้นจะต้องมาผสมอีก ใช่

ต้องใช้ไม้จิ้มฟันนะ

กบไง พี่จับไว้ให้
นี่ดีนะไว้จุกเอาไว้ให้คุณกบจิก

ถ้ามีไม้จิ้มฟันจะสวยกว่านี้หน่อยหนึ่ง

สำหรับวุ้นแฟนซีนี้นะคะ

ครับสมใจลูกกาวเลยเนาะ
คุณเบียร์คุณกบก็ทำมาน่ารักน่ากินต้องบอกว่าเป็นศิลปะที่กินกันได้ จริง ใช่
หนูยังไม่ได้ทำเลยอะ อะพี่ก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน

งอแงอย่างนี้ไม่เป็นไรเพราะแม่เขาไม่ได้ทำ
เออใช่ ช่วงหน้านะคะเราสามสาวนะจะมาประชันฝีมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
วุ้นแฟนซีช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ แม่บ้านพารวย